เหตุการณ์นี้มีภาพวงจรปิดให้เห็นเลยนะฮะ
โอ้โหแล้วส่วนกลมที่อยู่ข้างหลังคุณอริยานี่คืออะไร

ใช่ค่ะก็นี่แหละไปแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา
เอาระเบิดปิงปองมากะจะปลาค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะจริงขี่จักรยานยนต์จะมาปลาระเบิดเขานะ

ก็เลยถูกยำเละเลย

โอ้โห คือเนี่ยอย่างที่เห็นนะตอนแรกนะมีอะไรบ้างนะ

แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกลงมาเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือฝั่งนี้เขาก็มีเก้าอี้เอาเก้าอี้ฟาดกันอยู่
นะคะเออฝั่งนี้เห็นโอ้โหมาหาเรื่องถึงถิ่นเหรอ
แล้วปลาระเบิดมาไม่ทำงานโดนยำสิครับ
พิกัดนี้ก็คือซอยอุ่นอารี
เขาบอกว่ามาหาเรื่องเขาถึงบ้านก็โดนยำ
แล้วสุดท้ายเขาไม่ยอมกลับมาอีกรอบนึงถึงจะมาปลาระเบิด
นี่แต่ทีนี้ระเบิดปิงปองมันไม่เป็นใจแล้วระเบิดมันก็ด้านนะคะ

ขอดูตอนปลาระเบิดแล้วระเบิดมันด้านอีกรอบนึงแล้วกันค่ะ
มันจะไม่บึ้มหรอกคุณผู้ชมเพราะอันนี้ช็อตที่ปลาระเบิดปิงปองไปแล้วระเบิดมันด้าน
นักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปดูเลยนะคะเจอเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้เพื่อนของลูกชายน่ะ
พวกเพื่อนผู้หญิงมานั่งเล่นอยู่ที่บ้าน
ต้องบอกก่อนนะว่าตอนที่เราลงพื้นที่ไปเมื่อเช้านี้
ไม่เจอลูกชายนะลูกชายไม่อยู่ค่ะไปต่างจังหวัดแล้ว
แล้วเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เพื่อนของลูกชายผู้หญิง
ที่เขามานั่งเล่นที่บ้านเนี่ย ฝั่งคนก่อเหตุเป็นแฟนของผู้หญิงไง
ก็ตามมาง้อจะให้ผู้หญิงกลับบ้านฝ่ายผู้หญิงไม่ยอมสิ
ฝ่ายนั้นเขาก็เลยโมโหโมโหแล้วก็พูดจาหยาบคาย
ซึ่งตอนนั้นลูกชายกับคนในบ้านก็ยังเตือนอยู่เลยว่า
เออพูดดีก็ได้ไม่เห็นต้องด่าคำหยาบเลย
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ทะเลาะกันทะเลาะกันก็มีการเอาเก้าอี้มาฟาด

หลังจากนั้นแป๊บนึงนะฝ่ายผู้ชายกลับไป
กลับไปแล้วก็ไปพาพวกมาเอาระเบิดปิงปองมาปลา
แต่รอบนี้ระเบิดปิงปองไม่ทำงานค่ะ
คนที่เขามาตามแฟนเขานะแฟนเขามาเล่นอยู่นี่
รู้จักกันกับลูกชายรู้จักกันเป็นเพื่อนกันนั่งเล่นกันกี่คนครับพี่
นั่งกำลังจะกินข้าวกันสี่ห้าคนเนี่ย
แล้วเขามาตามแฟนเขากลับบ้าน

มาพูดคำหยาบเลย เออพูดคำหยาบ
บอกอย่าพูดแรงพูดเบาก็ได้

เขาเตือนไปเขาเตือนเตือนแล้วไม่ฟัง

กลับมารอบสองครับ นานไหมพี่กว่าจะกลับ

มีเรื่องอีกรอบสองก็เอาระเบิดมาปลาเลย
แล้วไอ้ระเบิดนั้นเขามาเครื่องไว้ตรงไหน

ไม่มันแตกไหม ไม่แตก

ระเบิดมันไม่ทำงานก็เลยไม่ได้มีใครเป็นอะไร
แต่หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์
เขาก็ต้องไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะ
กลัวเดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้นล้างแค้นกันอีกนะคุณนะ